นี่ใบหวยภาษาบ้านนอกก็ใบหวย

ขายของไม่ดีก็โทษว่าบุญไม่ช่วย

เราจะซื้อหวยจะเล่นไพ่จับยีกีลาวฮานอยปิงปอง
ไอ้ที่ชิบหายทุกวันเพราะไอ้ความดันทุรังรู้ว่าไม่ไหวรู้ไม่ไหว

ภาษาบ้านนอกก็ไปขอศีลจากพระ
พระเงินพระทองหลวงพ่อรวยตาทองนิ้วลายยี่โกหงเสียนแปะพระประธานพระตรีมูรติ
บรมครูพ่อแก่ท้าวเวสสุวรรณสามห้ามหาเทพผู้ยิ่งใหญ่
ท้าวมหาพรหมศักดิ์สิทธิ์พิฆเนศศักดิ์สิทธิ์หลวงเจ

คนไหนชอบไหว้พระคนไหนไม่ชอบไหว้เทวดา
บางคนชอบไหว้เทวดาไม่ชอบไหว้พระ

แต่ความรู้สึกเนี่ยอย่างวัดสว่างอารมณ์เนี่ย

บ้านบางทีอาตมาเองก็อยากให้โยมเนี้ยได้เข้าวัดมากกว่า
การเตรียมวัดสว่างอารมณ์
ก่อนอื่นผมศรัทธาในตัวหลวงพ่อแป๊ะก่อน
พอสตาร์ในโททันสักพักหนึ่งผมก็มา
แบบมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดน่ะพระเงินพระทองอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ากลับไปมีโชคมีลาบถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ถูกหวยมีโชคมีลาภใหญ่ๆจะเอาเครื่องเสียงมาติดที่วัด
ปรากฏว่ากลับไปแล้วผมไปถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับ

แต่มันไม่เคยประสบความสำเร็จ

กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดมาเอ๊ะทำไมเราถูก
อย่างครอบครัวอย่างนี้อย่างภรรยาก็ถูก
จริงแล้วบางเรื่องมันก็ไม่มีคำอธิบาย

เคยทำบุญร่วมชาติตักบาทร่วมขัน
เคยเด็ดดอกไม้ร่วมต้นเคยสร้างกุศลแล้วกันมา

เนาะอยากเขย่าติ้วอะไรก็เรื่องของเขาเถอะ
อะไรมันอะไรมันใช่ก็ไม่ใช่ใช่ก็ไม่ใช่

ไปหาเทวดาไอ้เทวดาเอาเลย เอ้ารวยรวยรวยรวยร
โชคดีโชคดีโชคดี

หากรรมมึงเยอะ

แต่ไหว้พระไหว้เทวดาก็อะไรก็แล้วแต่
มันก็อยู่ที่จิตใจของเราเนี่ย
บางทีบางครั้งคนมาอย่างเงี้ย

เราเชื่อเราก็สบายใจอย่างเงี้ยใช่ไหม

จะจนจะรวยเขาต้องหวังมีโชคมีลาบทั้งนั้นล่ะ

เขายังต้องซื้อหวยงวดหนึ่งใช่ป่ะเขาก็มีความหวังทั้งนั้นไม่งั้น
เขาบางที่เขาจะไปสร้างทำไมอย่างหลายอย่างนี้ใช่ไหม

พี่ว่ามันเป็นความเชื่อของทุกคนอะ

วันเกิดลูกวันเกิดภรรยาอะไร

นั่งอยู่แล้วเด็กถามพี่ซื้อหวยไหมอะไร
แล้วบอกเออเอาเมียเอาอะไรก็เอามาเขาก็หยิบมาให้
คือคนเราถ้าเกิดมันมีโชคมันเห็นหมดนะ
จริงแล้วคนไทยเนี่ยมันมีอะไรที่มันแปลกๆนะ
มันอยู่ที่เราอะอยู่คนชอบเล่น
ขออภัยผมเวลาผมปลุกเสกอะ
เฮ้ยรถของพ่อแป๊ะหมายเลขอะไรวะ
จดเป็นหางว่าวเลยนะ
คำชะโนดเลขอะไรไอ้ไข่เลขอะไร
จังหวะมันถูกก็มีจังหวะมันแดกก็มี
อันนั้นก็มันเป็นสถิติมั้งเหมือนกับโหราศาสตร์
หมอดูหมอยาหมอผีสมัยก่อนแล้วถามมันเป็นสถิติไหม
องค์นี้เขาแปลอะไรองค์นี้ใบหวยภาษาบ้านนอกก็ใบหวย
ฝันไอ้นั่นจะต้องแปลว่าไอ้นี่ฝันไอ้นี่ก็ต้องแปลว่าไอ้นั่น
มีติ้วเขย่ากันไปเสี่ยงกันไปเสี่ยงกันมา
มันก็ถูกมั่งแดกมั่งมันก็สถิติ
ประเมินแล้วสิบข้อมันจะเข้าได้สักกี่ข้อ
นี่เราพูดว่านะ สมัยพ่อแม่เรานะ
เพราะดวงเพราะเวรเพราะกรรม

เอาแล้วแต่ว่ากลอุบาย
ไอ้คนเนี่ยมันจะเรื่องมันจะหาเรื่อง เล่นอะ
สรุปเราก็ต้องไปทำมาหากินเอง

ขยันเยอะๆรวยน้อยๆรวยอย่าเพลินจน
อย่าขี้เกียจทำคนเดียวแดกหลายคนเหนื่อยจังเลย

ลูกมีปัญหาก็ว่าบุญไม่ช่วย

ไม่ว่าใครในโลกนี้
มันมีส่วนในช่วงเข้มแข็งก็อ่อนแอ

บางเวลาเราก็หาพ่อแม่
บางเวลาก็ต้องไปหาครูบาอาจารย์
บางเวลาก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์

บางครั้งใครบอกว่า

พ่อโสธรหลวงพ่อไหลขิงพ่อบันแหลมหลวงพ่อชินราช
มันมีอะไรที่มันบางครั้งก็เออ ได้ไหว้พระ
สวดมนต์ทำสมาธิบ้าง บางเรื่อง
อะไรก็ควรจะทำอาชีพนั้นนั้นนั้นดีกว่า
ประเภทการพนันทุกการพนันแหละอย่าเลย

ไม่ใช่วัดสว่างก็จะมาเมาเรื่องหวยเรื่องอะไรอย่างนี้เป็นต้น

โยมจะซื้อหวยจะเล่นไพ่
ไฮโล จับยี่กี ลาวฮานอย ปิงปอง
เรานึกถึงลูกว่าเออลูกจะมีกินไหม
นึกถึงหลานว่าหลานจะมีกินไหม
มันเป็นอะไรที่มันมันไม่ต้องไปให้หมอดูวิจารณ์หรอก

ดันสูงดันต่ำหมอรักษาได้

ไอ้ที่ชิบหายทุกวันเพราะไอ้ความดันทุรัง